ในการที่เรา ร้องเรียนครั้งแรกเนี่ยเรา

ผมก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่

วันหนึ่งทำกันจนสามารถมีอำนาจในการ
เอาใครก็ได้ ไม่เอาใครก็ได้

ผมเชื่อว่ามันเป็นการมันมันไม่มันมันเป็นอุปสรรค

คนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการนำเงินไปใช้
จะต้องโดนโทษถึงขนาดไหนครับ

วันนี้จะตามความคืบหน้าของสมาคมกีฬา
ตะก้อนะครับที่หลังจากที่มีการเปิด
เรื่องราวของการหักหัวคิวนักกีฬา
ก็คือนักกีฬาได้เหรียญรางวัล

เนี่ยมันถูกแบ่งสรรปันส่วนคือ

ให้โอนไปให้กับคนนั้นคนนี้
ซึ่งยังไม่อยากพูดว่าไปที่ใครบ้าง

ทั้งผู้บริหารสมาคม

หลายท่านที่อาจจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้
ผมก็เลยคิดว่าเราก็คงต้องตามต่อนะครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีส่วนในการที่จะหาหลักฐาน
หรือว่าช่วยให้การแก้ไขปัญหาตรงนี้มันสำเร็จลุล่วง
แต่เรามีโอกาสในการที่จะนำเสนอข่าวเพื่อความต่อเนื่องนะครับ

หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้มีการประชุมของสภากรรมการเกิดขึ้น
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
หลังจากที่ข่าวนี้มันดังไปทั่วประเทศนะครับ
กับการหักเงินของนักกีฬาที่เรียกว่าหักหัวคิวนี่แหละครับ
นักกีฬาได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่โดนหักเงินไป
ตอนนี้มีคณะประการสอบสวนแล้ว สามสิบ วันจะรู้ผล
แต่ความคืบหน้าหลังจากนี้และเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาติดตามได้นะครับ
กับทางคุณสืบศักดิ์ผันสืบอดีตนักตระก้อทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในบ่อบริหารคณะกรรมการของสมาคมด้วย

ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของนักกีฬาแล้วกันนะครับ
ได้ร้องเรียนเรื่องเข้าไปสรุปแล้วเขาสรุปกันยังไงครับ
สมาคมที่ตั้งคณะกรรมการส่วนกลางไปแล้วเนี่ยครับเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ครับเอ่อเมื่อวานก็มีการประชุมสมาคมประจำเดือนนะครับเอ่
ผมก็ได้มีโอกาสในการนำเสนอประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็
ทางท่านนายกเนี่ยก็ให้ทาง
คณะกรรมการทุกท่านเนี่ยออกความคิดเห็นนะครับ ในการที่จะ จัด
ตั้งกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งก็เป็นไปตามวัตถุ
ประสงค์ที่เรา อ่าที่เรายื่นเรื่องร้องเรียนในในในครั้งแรก
ครับเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ครับ
คราวนี้ครับไอ้เนื้อหาสำคัญที่หลังจากนี้มันต้องดำเนินการก็คือ
เท่าที่ทางคุณธนาชัยประสิทธิ์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ก็คือใช้เวลาอยู่ในกระบวนการประมาณสามสิบวันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งแจ้งผลให้ทราบ
ตรงนี้ครับมันคือเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือ

เรื่องที่ติดค้างมาตั้งสิบกว่าปีครับ
ครับ นโยบายของท่านนายกนะครับ
ท่านท่านก็พูดว่าอยากจะให้เอ่อให้เป็นปัจจุบันนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็เริ่มจากปัจจุบัน
เพราะว่าข้อมูลที่เราได้ตั้งแต่แรกเนี่ย

ก็ได้มาจากนักกีฬาชุดปัจจุบันนะครับ

เราก็ควรจะเอาอดีตมามาเป็นประกอบการเอ่อการ เอ่อให้ข้อมูล
เพราะว่าผมก็มองว่าในเมื่อมันมีปัจจุบัน
ก็ต้องย้อนถึง หนึ่ง ปีถอยหลังไป
ปี สาม ปี สิบ ปีที่แล้วเป็นยังไง
ก็คงจะเป็นข้อมูลประกอบครับ

ถ้าข้อมูลล่าสุดเนี่ยมันช่วยให้ให้
การจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่มันหมักหมมมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ย
มันเกิดการสะสางกันแล้วก็น้องได้เงินคืนเต็มจำนวนนะครับ
ที่ที่มันไม่ควรโดนหักกันนะครับตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
มันจะสามารถสาวย้อนไปถึงครั้งเก่าได้ถึงตอนไหนครับ
ในมุมของพี่โช เอ่อ

ซึ่งได้คุยกับประธานทางท่านดรสมพงศ์นะครับ

ก็คุยเบื้องต้นว่าในครั้งนี้ก็พยายามรวบรวมข้อมูลที่มีนะครับ
แล้วก็ในการนำเสนอ เอ่อคณะกรรมการก่อนว่า
เรามีข้อมูลปัจจุบันอดีตกี่ปีกี่ปีย้อนหลังเนี่ย

ส่วน ส่วนในการพิจารณายังไงเนี่ยก็คงต้องเอ่อต้องให้ทางคณะกรรมการพิจารณาอีกทีครับ
ครับความโปร่งใสของคณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับ
เท่าที่พี่โจ้ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ตั้งแต่เข้าไปร้องเรียนจนถึงเหตุการณ์ที่มีการประชุมของสมาคม
แล้วก็ได้ทราบรายชื่อของกรรมการที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ ครับเอ่อเอาเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยในที่ประชุมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนไม่ค่อยมีใครอยากจะเป็นคณะกรรมการนะครับ

แต่ด้วยปกติผมเชื่อว่าใครมารับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะต้องหนักใจ
เพราะว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนใช่ครับ
ก็ต้องต้องต้องพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในการที่เรา ร้องเรียนครั้งแรกเนี่ยเรา
เราไม่ได้กล่าวหาใครนะครับ เราแค่มีข้อมูลแล้วก็มาบอกว่าเรา
อยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ

นี่ส่วนตัวเนี่ยคืออาเจอาจจะอยู่ในวงนอกที่ไม่ได้ลึก
เหมือนที่ที่พี่โจ้อยู่แล้วก็คนในวงการตระก้อเนี่ย
สรุปผมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือถือว่าน่าพอใจใช่ไหมครับ
ถ้าพูดถึงความยุติธรรมที่จะได้รับหลังจากนี้

ท่านเนี่ยก็เป็นเป็นกรรมการกลั่นกรองเรื่องของกฎหมายของการกีฬาอยู่แล้ว
ซึ่งระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆเนี่ยท่านก็อยู่ในมุมที่ ศึกษาข้อมูลต่างๆมา
แล้วก็เราก็เชื่อมั่นครับ เพราะท่านเคยเป็นอธิการบดี เอ่อ มอกีฬามา
แล้วก็หลายๆท่านที่เป็น คัดเลือกมาเป็น อุปนายกเป็นกรรมการบริหารชุดนี้
ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ผ่านประสบการณ์งานมา แล้วก็ เอ่อคิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญนะครับ
มันเปิดตั้งแต่วันที่เจ็ด ที่ผ่านมา
ซึ่งทุกคนผมผมว่าทุกคนถ้าถ้าตามข่าวเนี่ยทุกคนทราบดีว่าสมาคมตะกร้อตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องหาข้อมูล
และก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนทราบข้อมูลไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทราบน่าจะเกือบทั้งหมด
ผมเชื่อว่าไม่ไม่น่าต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องรู้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีนักกีฬาที่เขาอยากจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ในสมัยที่เขาเล่นทั้งเรื่องของหลักฐานต่างๆที่เขาโดนโดนหักเงินไปเนี่ยครับเขาต้องส่งตรงไหนครับตอนนี้ส่งที่คณะกรรมการกลางเลยไหมครับ
จริงๆผมเป็นคนรวบรวมนะครับทั้งหมดนะครับก็
แต่ส่วนนักกีฬาใหม่เนี่ยผมได้คุยกับน้องๆปัจจุบันนะครับไปคุยส่วนตัวเลยก็ได้ข้อมูลมาเยอะ ครับ
เส้นทาง เส้นทางการเดินของของเงินนะไปตรงไหนยังไงมาที่ใคร นะครับ แล้วก็ไปที่สุดท้ายที่ใครเนี่ย
อันนี้มี ยังไงก็คงต้องการเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาส่วนตัวได้ครับ
ครับเอ่อเราอาจจะยังพูดอะไรมากตอนนี้ไม่ได้นะครับพี่โจ้แต่ว่าโอเคแหละเรื่องการนำเงินไป นะครับโอนไปที่ใคร เอาไปทำอะไรต่อ ครับครับ ครับครับ
อันนี้ถ้าหลักฐานชัดเจนเนี่ยผมขออนุญาตถามตอนนี้ได้เลยไหมว่า คนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการนำเงินไปใช้เนี่ยจะต้องโดนโทษถึงขนาดไหนครับ
คือเป็นโทษที่เกี่ยวกับของสมาคมที่อาจจะต้องโดนเอ่อออกจากการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าอาจจะเป็นโทษทางอาญาอะไรเพิ่มเติมได้ไหมครับ
จริงๆก็ที่ตอนนี้ที่มีมีเวทีที่ในการที่ดำเนินการนะครับ ก็จะมีของสมาคมที่ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะครับสามสิบวัน แล้วของ กรรมาธิการการกีฬาเนี่ยที่เขาเชิญเราไปนะครับ ก็ เอ่อไปเชิญไปสอบถามแล้วก็ ก็มอบทางสมาคมให้มาตรวจสอบนะครับก็คงจะสอดคล้องกับทางสมาคมตั้งกรรมการ แต่อีกโต๊ะหนึ่งก็คือเป็นของกรรมาธิการปปชนะครับ ซึ่งเอ่อรับเรื่อง ไปพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สิบสาม ธันวาคมนี้ก็ อืม
นักกีฬาเชิญผู้เกี่ยวข้อง เอ่อตามตามสายของมันนะครับ ในการให้ข้อมูลครับ ครับของปปชเนี่ยสื่อสามารถไปรอได้ไหม
ครับเพื่อไปรอความชัดเจนสอบถามที่หน้างานได้ไหมเอ่ยหรือว่ายังไงครับ ครับเออจริงๆที่เกี่ยวข้องกับทางกระบวนการต่าง
ก็ผมคิดว่าน่าจะน่าจะขอขอ สอบถามทางทางคณะกรรมการอีกทีนึงครับ

ถ้าปปชชี้มูลว่าโอเคบุคคลที่ต้องเข้าไปให้การ
หรือว่าเข้าไปสอบสวนเนี่ยมีความผิดจริง

เอาเข้ามาคณะกรรมการกลางของสมาคมเพื่อ
เพื่อหารักฐานเพิ่มเติมถูกไหมครับ
ก็กระบวนการผมเชื่อว่า
ณขณะนี้คงคงคงต่าง ต่างคณะต่างทำงานนะครับ
ก็คงใน คณะของของของสมาคมเนี่ยอ๋อครับ

เป็นการประชุมภายในกรรมการเป็นบุคคลภายใน
ซึ่ง ช่วยกันตรวจสอบหาหาข้อมูลทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ เอ่อสรุปข้อมูลแล้วกัน

ไปเป็นข้อมูลให้ปปชได้ครับครับ

การที่พี่โจ้ออกมาต่อสู้ในฐานะอดีตนักกีฬานะครับ
วันนี้ก็มีหน้าที่การงานไปเรียบร้อยเนี่ย
ส่วนหนึ่งที่ที่อยากให้เกิดการจัดการแล้ว

อยากให้เป็น role model ของสมาคมกีฬาอื่นด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าก็ได้ข่าวว่าหลายสมาคมกีฬาก็

แต่ว่าบางสมาคมเอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์
แต่บางสมาคมอาจจะเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน

เรามองแค่วงตะกร้อก่อนนะครับ

หลังจากที่ผมได้ข้อมูลทั้งปัจจุบันและอดีตมาเนี่ย

ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะโหดร้าย
เพราะว่าวันหนึ่งทำกันจนสามารถมีอำนาจในการ

ผมเชื่อว่ามันเป็นการ มันมัน
มันมันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา

ที่ผ่านมาเราก็มีตัวอย่างตั้งแต่อุ้มนิติดาแก้วคำใส

มันก็เป็นตัวอย่างที่นักกีฬาทุกคนที่อยู่ในภายใต้ ครับ

ผมก็เชื่อว่าอยากจะสร้างเป็น

เป็นระบบใหม่ของการบริหารจัดการตะกร้อ

ไม่ใช่เราจะจะดูแต่แค่เหรียญทองอย่างเดียวนะครับ

ที่ผมออกมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าอยากให้ตะกร้อแพ้นะครับ

แต่เพียงแต่ว่าทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ

กับคนในวงการตะกร้อเนี่ย

ครับ โมเดลสโมสมาคมอื่นไหม

ก็ขอเอาตะกร้อให้ให้ให้เสร็จสิ้นลุล่วงก่อนครับ

แต่ก่อนพี่โจ้เป็นนักกีฬาพี่ต้องก็เป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย

วันนี้บทบาทเปลี่ยนกันแล้วแต่มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นไหม

อาจจะไม่ได้เข้าใจจุดประสงค์กันในบางมุม

ประชุมสมาคมเสร็จนะครับ ท่านคุณธนา

ผมก็บอกว่า ผมก็ต้องกราบขอโทษ

นะครับเพราะช่วงที่ผ่าน มาท่านเอง ครับ

แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ที่
ผมต้องดำเนินการเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่

และไม่เหมาะสมนะครับผมเองเป็นเด็กนะครับ

มันก็ก็คือ

เป็นข่าวที่ทำให้ตัวท่านเอง

ต้องครุ่นคิดต้องมีปัญหาแก้ไขเนี่ย

ซึ่งท่านก็ก็ตอบมาว่า

มีอะไรก็ก็มามาคุยกัน

ในการที่ที่ผมได้มีโอกาสนำเสน
แล้วก็เกิดการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

ครับผู้ชื่นชมในสิ่งที่ทีมงาน
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับวงการ
และท่านเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่
ในอดีตเนี่ยจัดตั้งเกณฑ์

นะครับ นักกีฬาผู้ฝึกสอน

จัดการเพราะว่าประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นใหญ่มากแล้ว
ถ้ามันเกิดขึ้นมานานจริงก็ควรจะรีบตรวจสอบ

ปชนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเขาชี้มูลความผิดมาอันนั้นก็เป็น
อีกหนึ่งเรื่องของการดำเนินการในเรื่องการสอบทุจริตซึ่ง
อาจจะเอาข้อมูลตรงนี้มาประกอบให้กับสมาคมได้แต่
มาคมก็คงจะสืบสาวเราเรื่องนะครับในส่วนที่ตัว
ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้ที่มันผูกพันกันมาเป็นสิบ สิบปีนะครับก็เป็นว่ามันมี
กันเพราะว่าณตอนนี้ข้อมูลเท่าที่ผมทราบมามันก็มั่วซั่วโตเหล็ง
ที่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เราต้องแยกนะครับแยกออกมาเป็น
ส่วนเพื่อให้การจัดการเนี่ยมันถูกจุด
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้นักกีฬาแข่งขันแล้วได้เงินอัดฉีด
จากภาครัฐตามที่เขาควรจะได้ตามระเบียบที่มันออกมา
เพราะเงินแต่ละส่วนถูกแยกชัดเจนแล้วนักกีฬาได้เท่านี้
สมาคมได้เท่านี้ทีมโค้ชได้เท่านี้
มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นไม่ควรจะไปหักจากนักกีฬาเพิ่มเข้าไป
ซึ่งถ้าเกิดเอาไปพัฒนาวงการกีฬาพัฒนาสมาคม
อันนั้นก็ว่ากันไปตามความพอใจของแต่ละคน
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับตัวนักกีฬา
บางคนที่เขาไม่พอใจและไม่เต็มใจที่จะให้
ก็หวังว่าจะเป็นเรื่องราวความคืบหน้านะครับที่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
กับการตรวจสอบแล้วก็รอผลออกมาสามสิบวัน
ก็เอาเป็นว่าต้นปีหน้า เราควรจะได้ความชัดเจน
แล้วเดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะมีการตรวจสอบสมาคมอื่นหรือเปล่านะครับ
ซึ่งภาครัฐนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ
โดยเฉพาะการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพราะมันเป็นความเสื่อมเสียของวงการกีฬา
เช่นเดียวกันกับทางวงการตระก้อจะปล่อยทิ้งไม่ได้นะครับ
มองว่าเป็นแค่เรื่องปัจจุบันแล้วอดีตจะไม่แก้ไขก็ไม่ได้

จะไปเอาเงินคืนยังไงกับสิบกว่าปีที่ผ่านมา
แต่มันต้องมีคนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากการที่เขาได้กระทำความผิดในครั้งนี้
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากและที่เราต้องทำก็คือ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคัดนักกีฬาโดยที่มันเกิดความไม่โปร่งใส
ใครที่ไม่ยอมให้หักเงินแล้วเป็นนักกีฬา ฝีไม้ลายมือดี
ต้องหลุดจากทีมชาติใครที่ยอมถึงติดทีมชาติตลอด
อันนี้ไม่ใช่การคัดเลือกนักกีฬาและการพัฒนาวงการกีฬาอย่างแท้จริง

สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ต้องคุยก็คืออีกหน่อยตระก้อ ในโอลิมปิก
ไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆแล้วนะครับหลังจากที่เสจาอดีตนายกเสียชีวิตไป
ไม่ได้ง่ายแล้วเพราะต้องยอมรับว่าการต่อรองพวกนี้มันมีเรื่องของอำนาจและบารมีด้วย
และในเอเชียนเกมก็ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ในโผของกีฬาสากลแบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องมาแก้ไขกันเพราะไม่งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตะก้อไม่ได้เกิดความนิยม
มีการผูกขาดได้เหรียญกันไม่กี่ชาติซึ่งไทยเป็นหนึ่งในชาติที่ได้ประโยชน์จากการได้เหรียญเยอะ
เขาก็คงไม่อยากแข่งเพราะกีฬาหลายชนิดพร้อมจะสอดแทรกเข้ามา
ถึงวันนั้นแหละครับวันที่คุณจะมาเก็บเงินนักกีฬามาหักหัวคิวกัน
มันจะไม่เกิดอะไรดีขึ้นเลยเพราะคุณไม่เคยพัฒนา
ต้นต่อของมันคือพัฒนากีฬานะครับ
มันไม่ใช่สังคมที่ต้องมาเก็บเงินกันแบบนี้
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องสกปรกนะครับ
แล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในหลายชนิดกีฬาด้วย
ซึ่งตระก้อได้รับการตรวจสอบและหวังว่าการตรวจสอบจะเป็นธรรม
แล้วก็จัดการกับคนที่กระทำผิดได้จริง
ติดตามด้วยในทุกช่องทางของเรา
ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ